คุณผู้ชมคะหลายครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
นอกจากทรงเยี่ยมเยียนราษดรแล้วนะคะ
ยังทรงให้ความสำคัญเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมโนราติดตามจากรายงานค่ะ

แต่นายเฉลิมแก้วพิมพ์ในวัย เจ็ดสิบหก ปี
ศิลปินพื้นบ้านมโนราชาวจังหวัดปัตตานี
ยังคงจดจำเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้เป็นอย่างดี
เพราะเป็นวันที่เขาได้แสดงมโนรา
ต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

นายเฉลิมเป็นชาวอำเภอหนองจิกที่ชอบรำมโนรามาตั้งแต่อายุสิบขวบ
จากการได้เห็นมโนราเดินโรงออกไปร่ายรำแสดงตามบ้าน
จึงขอฝึกเรียนจนกลายเป็นครูสอนและเปิดคณะมโนราของตัวเอง
ใช้ชื่อว่าเฉลิมประพารับงานแสดงตามที่ต่าง
วบคู่กับการทำงานเป็นลูกจ้างของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ให้ไปร่วมรำถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินยังวัดช้างให้ในงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถ
พร้อมกับมโนราอีกสองคนคือมโนรา
และมโนราล่ายนิ่มนวล
นายเฉลิมเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นว่า

เต็มไปด้วยประชาชนที่รอเฝ้ารับเสด็จ

แต่ทุกคนกลับรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ

วงดนตรีก็พากันบรรเลงไปตามท่วงทำนอง

ไปตามท่าของตัวเองแบบไม่ได้นัดหมาย
เสด็จแล้วก็ปั๊บปั๊บปงถึงก็รำเลยลูกพระองค์ถึงมาพอดีรำแต่ละท่าที่รำมันไม่ได้
ไม่ได้ซ้อมเลยไม่ไม่ เพราะผู้อยู่มอ.

มโนรา รำ

ได้เปล่าหวังครับพรบรรมได้ครับ
การรำมโนราทำให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

รับสั่งสอบถามถึงการแสดงและเครื่องดนตรีที่นำมาประกอบ
ถือเป็นการจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจ
ต่อการสืบสารศิลปะพื้นบ้านแขนงนี้นับแต่นั้นมา
ไม่ได้ตื่นเต้นเลยลูกแต่ไปตื่นเต้นตอนที่พอพระองค์

ถ้าพระองค์นั่งปู่เข้าไปใกล้ไม่ได้เลือดจะไปโดน
รูปพระบาท มาเช็ดบนหัว
พระองค์ยิ้ม ยิ้มพยักหน้า
มีใครสักกี่คนที่มีวาสนาได้เป็นรูปพระบาท
แต่ตอนนั้นปู่ไม่ร้องนะ

แต่พอมาคิดทีหลังเวลาที่เขาสัมภาษณ์อะไร
ปู่ ร้องทุกครั้งเลย
สายพระเนตรที่พระองค์มอง
มองมามีแต่ความเมตตาปรานีลูก

ไม่ว่าจะสูงจะต่ำจะดำจะขาว
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืน
เฉลิมแก้วพิมพ์จะอยู่ในวัยชราแล้ว

ศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้
ด้วยความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ทรงห่วงใยต่อมโนรา
ศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้

พระองค์บอกว่ามันไม่มีแล้วต่อไปข้างหน้า
จะไม่มีให้รักษาไว้ให้สอน
สืบทอดเอาไว้ ให้ได้นานแค่นั้นแหละ
นั่นคือคือพระองค์ท่านต้องการแบบนั้น
ทราบกันว่าลุงปู่ไม่มีชีวิตแล้วนั่นแหละ
ปู่ตายถึงให้ลูกหลานจัดการแทน

ถือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ตรัสแล้วเราก็ต้องรับ
จุดธูปเทียนใส่ขันหมาก
กันครูกราบคุณครูเออลงสามครา
แล้วไหว้เทพจุติจากรวรรค์แม่เอ้
จากแต่จันดาวดึงสาแม่นา
แล้วแม่ถือกำเนิดลงเกิดมา

มาลานะองค์สำคัญ
พระราชดำริของ ในหลวงรเก้านี่
พระองค์ท่านได้ได้ตรัสอย่างไรนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ

เช่นเข้าใจเข้าถึง แล้วก็พัฒนาเนี่ยนะครับ
สาม อย่างเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะนำใช้กับองค์กร

ได้ทุกมิติเลยในการพัฒนานะครับ
อย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย
จะมีทั้ง การบริหารบุคลากรนะครับ

แล้วก็การบริหารภารกิจต่างๆนะครับ

ถ้าเรานำหลักปรัชญาตรงนี้มาใช้เนี่ย

ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย